นี้คุณผู้ชมค่ะเชื่อว่าใครจะทำอะไรนะ
นิดนึงก็แล้วกันขอมีสิ่งที่มันยึดเหนียวจิตใจ
อย่างวันนี้เนี่ยจะก้าวขาข้างไหนออกจากบ้านดี
ช่วงนี้อินจัดเรื่องทำบุญคุณผู้ชม ค่ะเนาะ เพราะตอนนี้บอกเลยคุณแม่เนี่ยไม่ค่อยว่างเท่าไหร่หันมาทำธุรกิจอาหารเสริมแบบเต็มตัวแถมยังปังสมใจ ยังไง อะ
จนเอาทำเนี่ยสาวเนยมีกำลังใจเดินหน้าลุยทำธุรกิจอีกหลายตัวเลยคุณผู้ชม

นอกจากจะต้องเต็มที่กับการทำงานแล้วนะคะ

ว่าตัวเธอเนี่ยก็เป็นสายมูกับเขาเหมือนกัน
แต่ตัวเธอเนี่ยเลือกเดินสายไหว้พระขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะ
แล้วก็เน้นเดินสายทำบุญแบบจัดเต็ม
ส่วนเรื่องหมอดูก็ออกตัวว่าก็เชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่ง
แต่ว่าถ้าหมอดูคนไหนทักว่าโอ้คุณเนยคุณเนย
คุณเนยเนี่ยจะรวยปังเธอบอกว่า
อันนี้เชื่อแบบสนิทใจเลยค่ะ

คือมูของเนยจะไม่เป็นแบบไม่งมงายหรืออะไรอย่างนี้นะคะ
แต่ว่าทำบุญเน้นทำบุญเน้นเสริมดวงอะไรอย่างนี้ค่ะ
เสริมแบบว่าเราทำบุญกลับเรื่อยไม่ว่าจะเป็นคนสัตว์
คือก็ทำหมดอะค่ะเพื่อนเนยนี่คือสายมูทุกคนเลย
แล้วก็แบบมีนั่นมีนี่แต่ว่าก็ดูอะไรอย่างนี้
แต่ว่าจะเป็นคนไม่ดูหมอดูเยอะเพราะว่าแบบกลัวอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็มีความแบบพอดูเยอะแล้วเราก็หน่อยบ้างในบางที
แต่ว่าถ้าหมอดูคนไหนบอกว่าเราจะปังมากอันนี้ก็จะเชื่อ

เลย แต่ถ้าทักไม่ดีก็อาจจะไม่ค่อย
ไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยคือคือเราทำมาเยอะค่ะ
เลยรู้สึกว่าสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นกับอนาคตก็เป็นสิ่งที่แบบว่าเราก็เหมือนทำอยู่ทุกวันนี้อะไรอย่างนี้
ก็ค่อนข้างจะโฟกัสตรงนั้นมากกว่า
ทุกวันนี้ที่ประสบความสำเร็จขึ้นมาได้ก็เพราะนี่แหละขยันทำงานนะคะ
เห็นไหมตอนแรกเธอไลฟ์ขายแป้งขายลิปสติกขายรองพื้นขายทุกอย่างที่จะทำ

คุณเนยก็เอาทุกช่องทางเหมือนกันนะขยันจริงคุณผู้ชมค่ะ
อีกอย่างหนึ่งนี้นึกถึงเรื่องสายมูนะคุณเนยเขาก็เคยมูเหมือนกัน
เพราะว่าเมื่อก่อนเขาเปลี่ยนชื่อนะคุณเนยเมื่อก่อนชื่อคุณโบ
เปลี่ยนชื่อมาเป็นเนยโชติกาก็โด่งดังเป็นพลุแตกเลยอะ